อาจารย์วันที่สองธันวาคมนี้นี่เอามาใช้เพื่อเป็นกลไกหนึ่ง

ผมไม่รู้นะว่าศาลเนี่ยเขาจะพิจารณาอย่างไร
แต่ก็เคยมีในอดีต ที่เวลาบ้านเมืองวิกฤต
บ้านเมืองมีปัญหาเรื่องในธรรมนองนี้สารรัฐธรรมนูลก็
แต่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้
แม้แต่สมัยยุคคุณสมชายสารรัฐธรรมนูลก็วินิจฉัยเรื่องยุบพรรค
สมัยคุณสมัครศาลก็วินิจฉัยเรื่องชิมไปบ่นไป
สมัยนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่า นะ ค่ะ
แต่ทั้งหมดกลไกที่จะทำให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการลาออกของท่านหรือการยุบสภาหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รวมทั้งสารรัฐมนูลเป็นไปได้ทั้งสิ้น
อาจารย์ขอเสริมอาจารย์หน่อยได้ไหมคะเรื่องคำถาม
เอาเรื่องนี้เลยเอาเรื่องวันที่สองธันวาเรื่องของพลเอกประยุทธ์เลย
ถ้าอาจารย์ไล่เรียงมาแบบนี้เรียนถามเป็นความรู้นะคะ
คือสารรัฐมนูลเวลาตัดสินนี่ดูจังหวะด้วยเหรอคะว่า
จังหวะนี้มันควรจะต้องลงแบบนี้จังหวะถ้าเป็นแบบนี้
มันควรจะลงแบบนี้สารดูด้วยเหรออาจาร
สารเขาก็ดูข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมาย
นั่นสิคือมันต้องแค่นี้ถูกไหมไม่เกี่ยวกับว่าตอนนั้น
ถ้ามิ่ง ถ้าจอมฝันอยากจะตอบเนี่ย

ถ้าอยากถามเฉยบางทีผมก็ตอบว่า
ศาลเนี่ยเวลาจะพิจารณาอะไรก็ต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ทำไมตอนอาจารย์ตอบอาจารย์ยิ้มหวานล่ะ
ขอขออีกนิดด้วยประเด็นเดียวกันเอาจ
จริงแล้วคือมันมีคนตั้งข้อสังเกตเยอะค่ะอาจารย์ไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่คุยกันหรอก
คือเขาก็คุยกันเรื่องนี้ว่าการที่มีคดีนี้ขึ้นมาในจังหวะนี้เนี่ย
มันพักฝ่ายค้านเขายื่นเรื่องไปแล้วมันก็เพิ่งจะมาวินิจฉัย

คำว่าพอดีเวลาพูดกันในสภาแปลว่าอะไรคะ

ตราบใดที่มันเป็นองค์กรที่
คนที่อยู่ข้างในคือมนุษย์ปุตุชนเนี่ย

มีความรู้สึกที่ไม่ชอบกันได้เนี่ย

มันไม่มีหรอกที่มันจะเป็นเรื่องหลักการล้วน

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เอาไปคนเดียวนะ
มันเป็นเรื่องที่ก็ทุกคนเห็นอยู่

มันมีความพอดีในทางการเมืองเนี่ย

จนเกินไปที่ทำให้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเนี่ย
เขาตั้งคำถามกับองค์กรตามรัฐธรรมนูญว่า
ตกลงเรามันมีปัญหาหรือเปล่า

เวลาเราพูดถึงการแก้รัฐมนูลเนี่ย

ในเรื่องแค่ว่าที่มาของนายกรัฐมนตรีจะมายังไง

เพราะเราต้องการที่จะฝันว่า

มันจะไม่กลับไปสู่วัฒจักรแบบเดิมอีกแล้ว
มันจะไม่สู่ไปกลับไปสู่วัฒจักรที่ว่า

ตัดสิทธิ์เขาเพียงเพราะเรื่องถือหุ้น

เถียงกันได้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่า
ในท้ายที่สุดเนี่ยองค์กรเหล่านี้
มันกลายเป็นจุดหนึ่ง
ที่ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า
พวกเขาเกี่ยวข้องกับวิกฤตทางการเมือง

บางทีเราจะยืนอยู่ในอารมณ์ไหน
อารมณ์ชอบหรืออารมณ์ชัง

มีความรู้สึกว่าศาลเป็นอย่างนี้
ถ้าเรามีอารมณ์ชังที่ไม่ถูกใจเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น
แต่โดยหลักเนี่ยเท่าที่ผมเป็นนักกฎหมายอยู่กับอาชีพนี้
สารจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นหลัก
แต่ถ้าจะใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกหรือใส่ความอคติในคำวินิจฉัยเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีตัวอย่างมีคดีอะไรที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะถูกต้อง
ปัญหามันก็คือเอามาจากความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างนี้
ไอ้นี่มันพวกนั้นไอ้นี่มันพวกนี้ นะ
แล้วคนเนี่ยบางทีเราก็ลามไปว่าไอ้คนนั้นแต่งตั้งมาไอ้คนนี้แต่งตั้งมา

ผมขอยกตัวอย่างนิดเดียวได้ไหมที่ ชัดเจน เลยสั้นมาก แต่ สั้นๆนะ ต้องสั้นนะอะ

ทำไมศาลรัฐธรรมนูญ นะครับถึงไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า เนี่ยตัวนายกรัฐมนตรี
ไม่ถวายสัตว์ครบแล้วก็กระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญ
แล้วถ้อยคำนะครับที่หายไปเนี่ยเป็นถ้อยคำที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของบ้าน
เพราะมันเกี่ยวข้องกับการปกป้องรักษารัฐมนูล
ผมคิดว่ามันมีคือพูดแล้วอาจจะยาวนะเดี๋ยวผมจะยาวไป

คือมันมีตัวอย่างที่ชัดเจนแบบนี้ที่แสดงให้เห็นว่า
สารรัฐมนูลเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางรัฐธรรมนูญจริงๆ

ถ้าเราอ่านคำวินิจฉัยโดยละเอียด
ถามว่ามนุษย์พลาดได้ไหมผิดได้ไหม
ผมว่าผิดได้พลาดได้
แต่ ถือว่าเป็นการกระทำผิดหรือไม่